คุณผู้ชมฮะฝนตกถนนลื่นอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นเยอะหลายพื้นที่เหมือนกันนะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครกลางดึกที่ผ่านมาจนถึงเช้ามืดมีอุบัติเหตุใหญ่อยู่สองที่
ไม่ไกลกันมากที่แรกคือจุดที่วิภาวดีขาเข้าบริเวณหลักสี่คุณผู้ชม
ชนกันระเนระนาดสนั่นวิภาวดี ยี่สิบ คัน ให้ไปดูภาพจากกล้องของรถต่างๆ
ที่ประสบอุบัติเหตุกันหน่อยนะฮะ
โอ้โหคุณ เนี่ยรถคันนี้เขามีทั้งกล้องหลังรถแล้วก็กล้องหน้ารถ
ตอนแรกที่คุณผู้ชมเห็นนะคะรถคันสีขาวเป็นคันแรกของการเริ่มเหตุการณ์เลยนะ
เฉียวชนข้างรถเขาก่อนทำให้ทุกอย่างเสียหลักไปหมดเลย
อันนี้ทั้งกล้องด้านหน้าทั้งกล้องด้านหลังให้คุณผู้ชมดูพร้อมกัน
นี่คันขาวมาชนเขาก่อนเขาก็ถลายไปชนคันอื่น
โอ้โหเท่านั้นแหละยังกับโดมิโน่นะครับคุณ
ใช่แล้วตอนแรกคุณคือมันชนกันแค่ห้าคัน
แต่ไปมาพอมันชนต่อกันไปกลายเป็นยี่สิบคันเลยค่ะ
คันละฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะครับที่ถนนวิภาวดีช่องทางด่วน
วิภาวดีรังสิตขาเข้าหน้าเชียงกงหลักสี่แขวนตลาดบางเขน
เขตหลักสี่กรุงเทพนครหน้าหมู่บ้านผมเลย
นี่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
ก็ช่วงประมาณสักตีสองสามสิบนาทีนะฮะ
ที่เกิดเหตุนะครับก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุหมู่เลยนะ
ทางตำรวจของสนวิภาวดีได้รับแจ้งนะครับ
ก็ไปพบนะฮะทั้งรถยนต์นั่งส่วนบุคคลรถเก๋งนะฮะ
รถกระบะรถแท็กซี่รถตู้รถบรรทุก

เบื้องต้นตรวจสอบไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีรถบรรทุก
จอดเสียอยู่ช่องทางซ้ายของช่องทางด่วนถนนวิภาวดี
ระหว่างที่รอช่างมาแก้ไขก็เกิดอุบัติเหตุชนกันซ้ำซ้อนต่อเนื่องนะครับ
เนื่องจากจุดเกิดเหตุเป็นช่องทางด่วนช่วงที่บีบเส้นทางเหลือสองเลนคุณ
รถที่แล่นมาอาจจะใช้ความเร็ว
แล้วก็ต่างเบี่ยงหลบรถที่จอดเสียอยู่เลนหนึ่งแล้ว
ประกอบกับฝนตกถนนลื่น
เพราะว่าเมื่อคืนแถวบ้านผมก็ตกกันทั้งคืนแล้วฮะ

ชนกันระเนรนาศเป็นโดมิโนแบบนี้นะครับ

ยังดีที่เกิดขึ้นเมื่อคืนกลางดึก

เป็นอมภาษณ์และเส้นทางนี้ นะฮะ ใช่ค่ะ
และทีนี้ครับเขาก็เลยมีการต้องเคลื่อนย้ายรถต่างนานา
ออกจากจุดเกิดเหตุสำรวจตรวจสอบแล้ว
มีแต่ความเสียหายของรถนะฮะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

ที่รถแท็กซี่คุณพิสิทธิ์เปรมธนิษฐพงศ์
เป็นโชเฟอร์แล้วก็เป็นผู้ประสบเหตุด้วยคันหนึ่ง
เล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองกำลังขับรถมาส่งผู้โดยสาร
โดยใช้เส้นทางวิภาวดีขาเข้านี้
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถเขาเองอยู่คันที่สอง
สังเกตแล้วนะเห็นรถบรรทุกพ่วงเสียหลัก
หมุนอยู่กลางถนนทำให้ต้องเบรกเพื่อชะลอรถ
แล้วล่ะทีนี้ต้องชะลอรถแล้วเบียดกันนะครับ

เสียงดังมาจากด้านหลังมองกระจกมองไปข้างหลัง
แป๊บเดียวเองรถมันก็ถลาย
จนมาชนรถเขาแล้วเขาก็ไปชนรถอีกคัน
รถคันแรกจนกระทั่งนับดูยี่สิบคัน
บอกโชคดีที่ผู้โดยสารไม่ได้รับบาดเจ็บ

รถที่ชนกันห้าคันรวดตอนแรก
ก็มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนี่แหละฮะ
รถยนต์มันก็ตามมาชนกันสิบห้าคันนะครับ

นี่เป็นอีกเหตุเกิดไม่ไกลจากจุดแรก

ก็บริเวณหน้าตลาดยิ่งเจริญ

เหตุการณ์นี้รถยนต์หงายท้องล้อชี้ฟ้า
มีรถกระบะได้รับความเสียหาย
มีรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งได้รับความเสียหาย

เพราะว่าคนขี่รถจักรยานยนต์ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิต

สี่ เมื่อกี้ที่วิภาวดีเกิดขึ้นตีสองครึ่ง

ที่นี่มีเหตุอีกนะฮะตีสี่นะครับ
ตำรวจสนบางเขนก็รับแจ้งเหตุ
ว่ามีรถชนกันหลายคันบริเวณหน้าตลาดยิ่งเจริญ
รีบรุดไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพล
เจ้าหน้าที่กู้ชีพมูลที่ร่วมกระตันอยู่นะครับ
ที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บสาหัสนอนหมดสติอยู่
ก็คือนายวุฒิชัยแช่มน้อยอายุสามสิบหกปี
สภาพสวมเสื้อสีดำกางเกงขายาวลายทหาร
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบก็คือคนขี่บิ๊กไบท์คันนี้นะฮะ
ขาขวาหักมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลแต่ไม่เป็นผลครับ

คนขับเป็นผู้ชายได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
มีบาดแผลที่คิ้วขวาพูดจาไม่รู้เรื่อง
เจ้าหน้าที่จึงนำส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลภูมิพล
อกจากนี้ยังพบรถเก๋งแล้วก็รถกระบะ
ถูกชนเสียหายอีกสองคัน
เรื่องต้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใคร
ต้องรอสอบสวนพยานรวมถึงตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ที่สำคัญต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ของคนขับรถแต่ละคันด้วยนะครับ
เพื่อหาข้อเท็จจริงก่อนจะแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เหตุสลดนี้นะฮะเจ้าหน้าที่บอกว่า
การตรวจทรัพย์สินของคนขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
พบเขามีกระเป๋าเป้ใช่ไหม
มีเสื้อผ้าและมีอุปกรณ์เกี่ยวกับการตั้งแคมป์หรือว่าจะไปแคมปิ้งนะฮะแล้วก็มาทราบ
จากเพื่อนๆว่าได้นัดกันเตรียมตัวที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวไปแคมปิ้งกันวัน
นี้แหละคุณแต่ว่ามาจบชีวิตซะก่อนเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
ระมัดระวังด้วยเรื่องของอุบัติเหตุ
คุณผู้ชมส่งมาบ้านฉางระยองฝนตกยังไม่หยุดเลยค่ะ
จากคุณกุ๊กไก่แล้วก็ที่นครพนมมีฝนตกอยู่
จากคุณนัชชาวีขอบคุณนะฮะ